สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุภัสรา สวัสดีค่ะคุณชนะ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว เอาล่ะ
มาเจอกับพวกเราแบบนี้นะครับความสนุกสนานเนี่ยก็รออยู่
แล้วก็มีเรื่องราวข่าวสารให้ได้อัปเดตกันด้วย ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะใครที่ถือบัตรทองอยู่ในมือต้องรักษาไว้ให้ดีนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ภาครัฐเตรียมจะยกระดับขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการรักษา
ข้อมูลน่าสนใจมากค่ะมามาใกล้มาฟังกันนะคะ

วันนี้ทางภาครัฐและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช ประกาศยกระดับค่ะ
การให้บริการกับผู้ป่วยในสิทธิ์บัตรทองให้เข้าถึงการรักษาได้มากขึ้น
และมีการตั้งเป้าด้วยนะ ปี หกห้า ค่ะ จะขยายบริการให้ผู้ป่วย ไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัวทั่วประเทศ
เป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยและกับญาติญาติด้วยในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุในกรณีที่เจ็บป่วยฉุกเฉิน
จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาจากหน่วยบริการอื่นค่ะ
นอกจากนั้นนะครับยังมีการยกระดับสิทธิ์การรักษาและบริการแก่ผู้ป่วยในสิทธิ์บัตรทอง

เรื่องแรกครับเจ็บป่วยรักษากับหมอประจำครอบครัวในหน่วยบริการปฐมภูมิที่ไหนก็ได้นะ
เขาจะเริ่มนำร่องก่อนในจังหวัดขอนแก่นอุดรธานีนครราชศรีมา
อุบลราชธานีและกรุงเทพมหานคร
และอย่างที่สามครับก็คือย้ายหน่วยบริการได้สิทธิ์ทันทีไม่ต้องรอสิบห้าวันดำเนินการแบบทั่วประเทศเลยนะครับ
อย่างที่สี่ครับผู้ป่วยในไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัวนำร่องในจังหวัดนครราชสีมาและกรุงเทพมหานครครับ
ทีนี้ถ้าฟังเราพูดไปสี่ข้อแล้วนะคะจะยังมีข้อสงสัยอื่น
เอาอย่างนี้ดีกว่าโทรไปสอบถามได้เลยค่ะสายด่วนสปสช.
เพราะเชื่อว่าแต่ละคนอาจจะเคยเจอประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการป่วยและจะต้องย้ายที่รักษา
มันยังมีปัญหาในเรื่องของการส่งต่อ เอาแต่ละคนปัญหายิบย่อยไม่เหมือนกันไปนะ คะเอา ครับ จริง
โทรไปถามแล้วกันหนึ่งสามสามศูนย์ค่ะ
ส่วนโครงการของเรานะครับไม่อยากให้ใครต่อใครต้องพลาด
ถ้าหากว่ามีความสนใจในเรื่องของการเล่าข่าวนะครับ
เพราะว่าไทยรัฐตามล่าหาคอเล่าครับ
คุณผู้ชมครับบอกแบบนี้แล้วกันว่าเราเปิดรับสมัครแล้วนะ
แล้วก็รับสมัครยาวไปเลยจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ครับ
คุณยังมีเวลาอีกประมาณครึ่งเดือนนะในการสมัครกับเรานะคะ
อายุยี่สิบปีขึ้นไปหรือเปล่าไม่จำกัดเพศด้วยนะ

ส่งประวัติวีดีโอเล่าข่าวไม่เกินหนึ่งนาที
แล้วส่งลิงก์มาค่ะเอาเฉพาะลิงก์ส่งมาที่เราค่ะ
บอกแบบนี้นะครับไทยรัฐกำลังตามล่าหาคอเล่าอยู่นะครับ
ผมชอบเอ็กโคคุณจริงเราตามล่าตัวคุณอยู่คอเล่าทั้งหลาย
ส่งผลงานมาแล้วกันนะไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
อยากให้ดูแล้วก็ฟังไปด้วยครับ นี่โอ้โห ไหนคะ นี่แหละสั่งของทางออนไลน์ อืม อ๋อ
กูเตือนแล้วเตือนอีกนะ แล้วเพิ่งโอนเงินเข้าด้วย
เป็นเรื่องของการสั่งของออนไลน์แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ช่วงหน้ามาตามต่อชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะ
คุยกันหน่อยแล้วกันนะครับกับเรื่องของประเด็นข่าวต่างนะครับ
เรากำลังจะเล่าแล้วก็นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเรื่องนี้
ดูเรื่องนี้เรื่องนี้อยากจะได้ความคิดเห็นจากคุณผู้ชมเลยนะคะ

ทางต้นทางที่เขาส่งมา

นี่ทะเบียนรถส่งของนี่พนักงาน โอ้ยคุณป้า เนี่ยครับอย่างในคลิปที่มีข้อความเขียนเอาไว้เห็นไหม

แต่เรื่องของเรื่องเสียงน่ะที่บ่นอยู่น่ะ
ก็คือผู้ที่เขาสั่งเขาสั่งของมาแล้วเขาบอกว่าของไม่ตรงปก
เขาก็อัดคลิปแล้วก็บ่นว่าอ้าวนี่มันไม่ใช่

งั้นเรื่องราวเดี๋ยวไปถึงตำรวจโดนฟ้องแล้วออกสื่อด้วย
แต่เรื่องของเรื่อง บ่นทาง ต้นทางเดียว ไม่พอและเพิ่งโอนเงินเข้าด้วย
มาบ่นถึงคนส่งด้วยครับคุณสุภาษารา
เขาก็ยืนงงอยู่นะคะเสื้อเหลืองอะนะคะ
ทางเพจเนี่ยโพสต์ข้อความบอกว่าเมื่อสั่งสินค้าออนไลน์
ถึงตอนที่ได้รับสินค้าเวลามันเกิดความไม่ตรงปกขึ้นมา
หรือพบว่าสินค้ามีปัญหานู้นค่ะไปโวยวายร้านค้านู่น
ไม่ใช่หันไปจวกพนักงานที่มาส่งของ
พนักงานส่งของเขาไม่ทราบข้อมูล
เขาแค่เป็นคนเอามาให้เอาของมาให้เท่านั้นเอง
เนาะก็บอกกันให้เข้าใจกันไว้ตรงนี้นะครับ
ถ้าเกิดว่าได้ของที่มันไม่ใช่ไม่ตรงปก

ก็ต้องแจ้งไปยังคนที่เขาส่งมาเนาะ

เออส่วนคนที่เขาเอาของมาส่งให้ไม่เกี่ยวครับ
ส่วนคนขายเองนะดิฉันมองไปที่ต้นทางเลยนะ
คุณก็ต้องซื่อสัตว์กับลูกค้าตั้งแต่แรกมันจะได้ไม่มีปัญหา
เรื่องของเรื่องเนี่ยคุณจะต้องไปจัดการจับส่วนตรงไหนส่วน
คนที่เขาเอาของมาส่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะครับ

ต้องมาปะทะอารมณ์กับลูกค้าเนี่ยนะคะ
ตำรวจต้องบุกเข้าไปชาร์จตัวกับผู้ชายคนนี้

บอกว่าเดี๋ยวจะเผาจะเผาบ้านด้วยกันจุดเตาแก๊สอะ

เอางี้ละกันไล่เรียงเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ

เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่บุกชาร์จตัว
นายทองอินสุนันทะ

ผู้ชายคนนี้มีอาการคุ้มคลั่งครับเออะโวยวายด้วยจะทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการคว่างปลาแก้วและสิ่งของนอกจากนั้นยังพบว่า
ทองอินเนี่ยคมคูนะจะใช้ไฟแชคเนี่ยจุดถังแก๊สหุงต้มที่อยู่ในห้อง
อุ้ยตูมตามตูมตามเลยสิถ้าเขาจุดติดน่ะ

และทีนี้มันลักษณะเป็นห้องเช่าติดติดกันคุณค่ะ

เอาทีนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงพยายามเกลี้ยกล่อมก่อนนะ
ก็เลยต้องงัดห้องพักเข้าไปค่ะแล้วก็ไปชาร์จตัวในทองอินเนี่ยเหมือนที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็เอาตัวผู้ก่อเหตุออกจากห้องพักค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่หลังวัดเหนือตะบนในเมือง

สอบถามภรรยาผู้ก่อเหตุก็เล่าว่าก่อนหน้านี้

มีอาการประสาทหลอนหลอนยังไง
หลอนว่าจะมีคนมาตามฆ่า

เฮ้ยฝันนั้นเป็นจริง
พอมีตำรวจมาลุมล้อมมาตามล่ามาลากตัวออกไปจริง

ไม่ใช่คนในฝันแล้วเป็นคนจริงเลยนี่แหละครับ
ก็เล่นแบบว่าเกิดอาการคุ้มคลั่งแบบนี้ครับ
ตอนแรกนะครับเขาเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียว

จากนั้นทุบทำลายข้าวของเครื่องใช้ภายในห้องแล้วยังไงรู้ไหมโอ้โห
เรื่องของเรื่องเนี่ยทำลายจนเสียหายก็ต้องรีบแจ้งตำรวจมาจัดการนะครับ
ช่วงเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยนะเขาบอกเข้ามาดูห้องพัก
พบว่าสามีขู่แล้วขู่แล้วจะจุดไฟเผาถังแก๊ส
เมียกลัวกลัวจะเกิดอันตรายกับเพื่อนบ้าน

ให้เข้ามาช่วยเหลือก่อนที่เหตุการณ์มันจะบานปลายกว่านี้
ถ้ามันระเบิดมามันบานปลายจริงค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหมันระเบิดตุ้มตั้มขึ้นมาได้แล้วยุ่งเลยนะครับ
มาเรื่องนี้กันบ้างเขาบอกว่าด่งดังในโซเชียลเลย
ตอนนี้ผู้คนกำลังตามหาความจริงตามล่าหาความจริงกันเลยครับ
เป็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะหญิงสาวที่เอามาลงเขาบอกว่าเขาไปถ่ายพี่สาวแย่งลูกกับสามี
สามีนี่เกือบจะเป็นอดีตแล้วเกือบจะเป็นอดีตแล้วรอเวลาเลิกลากันนะคะ
แล้วเขาให้เหตุผลว่าสามีเธอไปติดพันธุ์คนดังใบ้หวยในโลกโซเชียล

เหมือนยื้อยุดฉุดกระชากแบบก็แย่งลูกกันนะนะลักษณะอย่างนั้นอะ ใช่
เขาเป็นน้องสาวของผู้หญิงที่ปรากฏอยู่ในคลิป
และผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยอ้างว่าถูกเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังในอินเตอร์เน็ต

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะที่ด่านขุนทศกับเมืองโคราชค่ะ
แล้วก็บอกว่าสามีของพี่สาวมาเอาลูกไปแล้วหวังจะขอแยกทางด้วย
เขาลงคลิปนี้ไว้แล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะคะยังไงครับ
เขาบอกช่วยให้แชร์ถึงชมรมเมียหลวงทีคุณบุ๋มปนัดดาและคุณธัญญาช่วยด้วย ตัวแม่ทั้ง
นั้นเลยนะ เอางี้ละกันครับทีมข่าวของเราไม่รอช้านะครับ ใช่ดิ
ลงพื้นที่ไปสอบถามข้อมูลกับนางสาวเออันนี้เป็นนามสมมุตินะ
ก็คือเมียหลวงนั่นแหละที่อยู่ในคลิปนะครับเธอเปิดเผยว่า
เธอแต่งงานจดทะเบียนสมรสอยู่กับนายฟิล์มซึ่งเป็นสามี
อยู่ด้วยกันมาสิบปีแล้วมีลูกด้วยกันสองคนค่ะ
ยอมรับนะครับว่าสามีเธอเป็นคนเจ้าชู้
ที่ผ่านมาก็มีเรื่องผู้หญิงบ้างอะแต่ก็ หลับหูหลับตาหลับตาข้างหนึ่ง
ก็คุยกันแบบว่ารู้เรื่องรู้เรื่องอะ แล้วมันก็ผ่านมาได้จนสิบปีเนอะ
อยู่ด้วยกันแต่เธอบอกว่าเมื่อสี่เดือนที่แล้วเนี่ยอืม
สามีไปสมัครงานที่บริษัทของเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดัง
ตำแหน่งที่เข้าไปตอนแรกเป็นคนงานแพ็คสินค้า
ทำงานผ่านมาสองเดือนเลื่อนตำแหน่ง เอาซะงั้น
จากพนักงานแพ็คสินค้าไปเป็นคนขับรถให้เจ้าของบริษัทเลยนะ โอ้เอา
หลังจากนั้นนะครับก็มีคนในบริษัทเนี่ยส่งข้อความมาหาเธอ

บอกมาว่าเธอเนี่ยกำลังถูกสวมเขารู้ตัวไหม
เธอก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วต้องไปถามสามีว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
สุดท้ายฝ่ายชายก็คือสามียอมรับว่านอกใจจริง
และต้องการขอหย่าเพื่อไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่เอาไปลองฟังเธอเล่าครับ น่าจะเป็นคนในบริษัทมันก็ทักมาแบบประมาณว่า แฟนนอกใจอยู่นะอะไรประมาณนี้เนี่ยรู้หรือเปล่ามีคนว่าถูกซ้อมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอวันหลังเข้ามา
ทักมาอีกมาชวนหย่าหนูก็ ก็ยืนยันคำเดิมถ้าอยากหย่าก็เอาเงินมาให้เขาสองล้านเขาจะไม่ยุ่งกับพวกเลยก็ว่างี้เขาว่าไม่มีให้เขาก็จะเอาลูกไปหนูก็เลยจะเอาลูกอยู่ก็ว่าลูกอยู่กับหนูทุกวัน อะทีนี้ขณะเดียวกันทางฝากฝั่งของผู้หญิงคนนี้เขาโชว์ภาพให้ทีมข่าวของเราดูเลย
บอกคุณนักข่าวนี่เป็นหลักฐานเลยนะหลักฐานว่าสามีของอีฉันเนี่ย
และเจ้าแม่ใบ้หวยเขามีการส่งคนมาก่อสร้างบ้านหลังใหม่

เรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริงเธอว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวติด

ไม่ได้ลาค่ะแต่ขอกราบอภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ

เพราะว่ามันเป็นการทำงานของพี่รถสูบซ่วมอะค่ะ

แล้วที่ฉันจะต้องเอามาเผยแพร่นะคะ
เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจพี่เขาค่ะ
เพราะตอนที่พี่เขาไปทำงานมันไม่ได้มาเป็นก้อน

เปิดดิเปิดดิ แต่ก็รอดูอยู่นี่ อืม ไป
เต็มโทรศัพท์เลย คุณแผนแต่เข้าละมันแทน ช้าง ที่ทำให้น้องนั้นลงทาง ตกหลุมพรางองช้างเสีย ก็ไม่
โอ้โหสุภัสลาคุณเอาอะไรมาให้ดูเนี่ย

เป็นกำลังใจให้พวกเราก่อน

ดูเอาเอาคุณจะยังให้ดูอีกรอบอีกแล้ว
คุณค่ะ
เหมือนกับเหมือนกับช็อตกำลังกู้ระเบิดเลยอะ
คือดิฉันเหมือนเหมือนไปเจอตาน้ำอะค่ะ
แล้วมันพุ่งใส่อะแล้วดูสิ
พนักงานที่เขามาสูบซ่วมเขาบอกว่าอุ้ย

มันไม่ใช่แค่โทรศัพท์แล้ว เลอะทั้งตัวแล้วเนี่ย

ต้องขอประธานอภัยจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เลอะอย่างเดียวไม่พอกลิ่นก็ไม่ต้องพูดถึงเละเทะเลยครับ
คือชาวเน็ตแต่ละคนที่เข้ามาดูคลิปรวมไปถึงใครต่อหลายคนที่ได้ดูคลิปนี้
คุณผู้ชมด้วยนะคุณรู้สึกยังไงคุณบอกเราได้นะ
แล้วอย่างนี้ครับคุณผู้ชมเห็นแล้วก็เห็นใจจริง
พนักงานที่เขาจะต้องมาเจอกับโอ้โหอะไรแบบเนี้ย มันพุ่งใส่อะ
แต่บอกเอาไว้ก่อนจะได้เป็นความรู้กันเรื่องของเรื่องพี่เขาบอกแบบนี้ว่า
นี่คืองานของเขาเขาเจอแบบนี้เป็นประจำแล้วเขาบอกว่ายังยิ้มได้
เพราะอะไรเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาเจอจนชินเพราะมันคืองานของเขาไง
แต่การไปสูบซ่วมแต่ละครั้งสิ่งปฏิกูลต่างเนี่ยมันทำให้เกิดแรงดัน
คือจะยิ่งเก็บไว้นานมันก็จะยิ่งดันสูง

เขาบอกว่ามันจะมีแรงดันมากด้วย
แล้วทุกครั้งที่มันดันออกมาโอ้โห
ก็แทบจะทำให้พวกเรานั้นพุ่งเลยทีเดียว

อุ้ย อุ้ยอย่าให้ผมขยี้เลยคุณสุภัสรา
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ
ในเฟซบุ๊กมีพี่คนนึงให้กำลังใจน่ารักมาก

เอาคิดแบบนั้นก็ได้แล้วแต่ละกัน

เปลี่ยนจากเปลี่ยนจากคู่ไปเป็นเด็กดีกว่า
ไปติดตามกันครับกับความน่ารักของเด็กในช่วงของ
สบัดข่าวเด็ก สบัดข่าวเด็ก มาดูเรื่องของความวุ่นวายต้องบอกว่า
เรียนจับคุณครูกดน้ำ โอ้ยต้องรีบไปช่วยครูรีบไปช่วยครูค่ะ
ครูก็นี่ไงครูแล้วเด็กทำอะไรเด็กทำอะไร

เป๊ะเลยเด็กจับแขนครูแล้วครูก็กดน้ำ

แหมไอ้หนูร้ายนักนะแอบจับมือ
ครูเหรอ คุณครูก็สวยนะคุณครูก็สาวคุณครูก็น่ารักนะ

แต่เอาอย่างนี้น้องแต่ก่อนพี่ก็เป็น
เป็นยังไงคะเป็นอย่างนี้เหรอ
เนี่ยเวลาเจอครูสาวโดยเฉพาะครูฝึกหัด

อ๋อเหรอคุณนี่กล้ามาก
กล้าที่จะเล่าเรื่องนี้ของตัวเอง ออก
เป็นคนหน้าไม่อายอยู่แล้ว เอาเล่าเรื่องดีๆของตัวเองเป็นเด็กกล้าแสดงออกแล้วกัน เนี่ยกล้าแต่เรื่องพวกนี้แหละ

ต้องไปดูเลยน้องคนนี้ทำ

ตัวแค่นี้ค่ะทำกับข้าวได้อุ้ย ผัดไข่ผัดถั่วเหรอคะ เยี่ยมเยี่ยมนิ้วเยี่ยมโอเคอ่าเชฟตัวน้อยเธอนี่สุดยอดจริงอุ้ย
น้องปันเนี่ยนอกจากจะผัดได้แล้วต้องผัดแกงทอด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

นี่คุณชนะคุณชนะช่วงนี้คุณผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะนะถามกันว่าเมื่อไหร่จะมีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นปังจากดีโมอีก
ใครที่ไม่ทันโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้ดีมอลมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ
ดีเลยครับคุณสุพัสราครับวันนี้นะครับดีมอลมีโปรโมชั่นดีๆโปรแรงนะครับ
สุดพิเศษด้วยแถมกันยกรัง จัดเอามาฝากคุณผู้ชมรายการคู่กัดสะบัดข่าวโดยเฉพาะเลย
อีกหนึ่งรังจำนวนห้าร้อยสิบหกบาทเอาไปเลยฟรีค่ะ
คุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้สามารถสั่งซื้อโปรโมชั่นพิเศษนี้ได้ที่เว็บไซต์
สิทธิพิเศษนี้นะครับมีให้เฉพาะคุณผู้ชมรายการคู่กัดสะบัดข่าวทางไทยรัฐทีวีจำนวนหนึ่งร้อยท่านแรกเท่านั้นนะครับ
โมชั่นดีแบบนี้เฉพาะลูกค้าที่สั่งซื้อวันนี้หรือภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะก็ก่อน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ
สั่งเลยรีบสั่งเลยค่ะคุ้มจริง
ริงเลยนะคุณผู้ชมเรื่องต่อไปไปดูความน่ารัก ของผู้หญิงคนนี้ผมอยากให้ดูกันหน่อยนะครับ
ว่าแหมผู้หญิงเนี่ยนะเอาจริงปากกับใจไม่ตรงกัน นี่ดูสิเธอไปมุดอยู่ในนี้
ก็หลับแล้ว แต่ยังไงสรุปว่าหลับหรือไม่หลับเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณสุพัสราครับเขาว่ากันว่าผู้หญิงเนี่ยปากกับใจไม่ตรงกันจริงป่ะ
เอาถ้าปากตรงนั้นก็เบี้ยวอยู่เปรียวมันตรงกับใจใจมันอยู่ด้านซ้ายอะ
เริ่มเบี้ยวแล้ว เริ่มเบี้ยวแล้ว
เอางี้เอางี้ไปดูกันหน่อยเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยแหมลีลาเยอะเหลือเกิน

ออกมาออกมาเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยว

นี่เป็นการคือลักษณะความเป็นหญิงอะค่ะ
ความหญิงก็แกล้งหลับหลอกชาย
ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจหรอกนะว่ามันคืออะไร
แต่พอเหลือไปเจอโอ้โหนี่ดูนะ
มีทั้งแบบแห้งและแบบเปียก

คือมันมันคงจะสะอาดดีแหละ

สวัสดี